เรื่องราวของครอบครัวนี้นะคะน่าเห็นใจมากจริง
เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนพอจะมีกำลังทรัพย์แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ
เดี๋ยวมิ้วจะให้เลขบัญชีเผื่อจะช่วยเหลือกันได้ในช่วงท้ายด้วยนะคะ

หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ชายวัยสามสิบสองป่วย
ป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเราขออนุญาตเบลอภาพเอาไว้
แต่นี่คือแผลเป็นแผลผู้พองเต็มตัวค่ะ
โดยเฉพาะที่ใบหน้าที่ปาก
แต่มันลามไปที่ตัวด้วยนะคะทั่วตัวเลยค่ะ

ใช่ค่ะคือเขาทำงานไม่ได้เลยพี่อุ๋ย

ผู้ป่วยท่านนี้คือนายเกรียงไกรสุจริตอายุ
อยู่ที่บ้านซับมะนาวตำบลวังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

นางสาวสุวดาคำทุยอายุสามสิบ
คือคุณเกรงไกรเนี่ยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองปีกว่า
ใบหน้าริมฝีปากเต็มไปด้วยแผลผู้พอง
ซึ่งผู้ป่วยเองก็บอกว่าตอนแรกผื่นขึ้นที่หน้าก่อนค่ะ

ตอนแรกผื่นไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ

มันลามไปทั่วหน้าลามไปที่ปาก
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคลองขลุง

แล้วก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
คุณหมอให้ยามากินแต่อาการไม่ดีขึ้น
แล้วแผลลุกลามไปในช่องปากค่ะ
ในปากเป็นแผลแบบนี้
กินแทบไม่ได้ อาบน้ำแทบไม่ได้
พอโดนน้ำคือมันหนาวไปถึงกระดูกเลยอะค่ะ
มือทั้งสองข้างซีดแล้วชาไปหมดทั้งตัว
ทำได้แค่คอยเอาผ้าชุบน้ำประคบร่างกาย
ไม่ได้นะคะถูไม่ได้คือเอาไว้ประคบเฉย
ทางคุณหมอโรงพยาบาลคลองขลุงเจาะเลือดไปตรวจที่ห้องแล็บ
ก็ส่งมาตรวจในกรุงเทพเพื่อวินิจฉัยโรคอย่างละเอียด
เดี๋ยวจะรู้ผลตรวจอย่างละเอียด ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นโรคแพ้ภูมิ เอง จะรอผลเลือดอีกปวดร้อน ตอนนี้ปวดร้อนเอาหน้า ตามตัว แล้วทีนี้มันมันก็จะปวด ขึ้นเรื่อยๆพอปวดแดงแล้วก็เบาลงมาหน่อยนึง อืม

ตามตัวก็ บางทีก็แสบร้อนคล้าย

กินข้าวก็ได้วันละ ครั้งครับ

วันละสองช้อน
โอ้โห น่าเห็นใจจริงค่ะ
ภรรยาของคุณเกรงไกรก็ตอนนี้ต้องมาดูแล สามี กินข้าวได้ไหมฮะ
ทำมาหากินอะไรก็แทบจะไม่ได้นะคะ

ลูกค่ะสามคนวัยกำลังเรียนด้วยนะคะ
คนโตอายุสิบสองคนกลางอายุสิบขวบ
และคนเล็กเพิ่งขวบเดียวคุณผู้ชม

อยู่ในบ้านหลังนี้เดือดร้อนกันมากค่ะ
แล้วทีนี้แฟนก็มาล้มป่วยหนูก็เลยต้องหยุด

ก็คือไม่มีรายได้เข้ามาเลย

เพราะบางทีเขาก็ลุกเองไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่มีกำลังทรัพย์อยากจะบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้
เดี๋ยวมิ้วจะบอกเลขบัญชีให้นะคะสามารถโอนเงินไปช่วยได้
นี่เลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะธนาคารไทยพาณิชย์สาขากำแพงเพชร
เลขที่บัญชี สี่ สี่ ศูนย์ ขีด หนึ่ง สาม หก เจ็ด ศูนย์ หก ขีด เจ็ด ขึ้นให้หน้าจอนะคะ
ชื่อบัญชีนางสาวสุวดาคำทุยก็คือภรรยาของผู้ป่วยค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราตรวจสอบยอดเงินบริจาคตอนนี้
ก็มีสักประมาณสี่หมื่นกว่าบาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ทางครอบครัวบอกเท่านี้ก็ขอบคุณมากแล้วจริง
สำหรับน้ำใจจากทุกท่านที่โอนไปช่วยนะคะ
การรักษาตอนนี้ก็โรงพยาบาลในจังหวัดกำแพงเพชร
คุณหมอเฉพาะทางก็ประสานติดต่อมาแล้วก็จะรับตัวไปรักษาต่อเนื่อง
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวมิ้วจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเพิ่มเติมนะคะ